คุณผู้ชมคะมาดูกันยังอยู่กันที่เรื่องของเด็ก
แต่ว่าคือมันเป็นเรื่องของการทำโทษ
ซึ่งเราก็จะเห็นในหลายข่าวหลายครั้งแล้วว่า
การทำโทษของคุณครูเนี่ยโอ้โหมันมีผลนะ
คือต้องทำโทษกันด้วยวิธีรุนแรงขนาดนี้หรือเปล่า

พ่อแม่เนี่ยมาวอนขอความเป็นธรรมเลยนะคะ
ว่าเขาไม่ยอมแน่ที่ทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียน
มาทำร้ายน้องแบบนี้ไปหยิกท้องบิดท้อง
แล้วทำต่อหน้าเพื่อนทั้งโรงเรียน
นี่ก็คือเปิดท้องให้ดูคุณผู้ชมยังเห็นรอยแดงที่โดนไหม
เนี่ยบิดหูด้วยหยิกหูด้วยอีกเนี่ยอ่า
เรื่องนี้นะคะคนเป็นแม่ค่ะนางสาวดาวอายุสี่สิบห้าปี
อยู่ที่ตำบลทรัพย์สีทองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิค่ะ
อยากจะมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายอายุสิบเอ็ดปี
น้องเป็นนักเรียนชั้นปห้าของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
ถูกผอโรงเรียนทำร้ายร่างกายหน้าเสาธง
เมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาน้องนี่เจ็บเยอะเลยนะ
แม่เล่ากลับไปก่อนว่าย้อนกลับไปวันที่เก้า

วันที่เก้าโรงเรียนมีพิธีไหว้ครูค่ะ
เขาบอกว่าลูกชายเนี่ยก็เล่นกับเพื่อน
แล้วก็ทำคือเหมือนกับว่าทูบในกลวยที่จะเอามาไหว้ครู

เออคือหล่นไปอะเออคือหล่นไปแล้วเหลือหนึ่งดอก

คือมันหล่นไปแล้วมันเหลือหนึ่งดอกอยู่ในกลวย
ปรากฏว่าก็ไหว้ไปแบบนั้นใช่ไหม

เลยไปฟ้องผู้อำนวยการโรงเรียนวันรุ่งขึ้นเท่านั้นแหละ
มีการเรียกลูกชายของตัวเองออกไปหน้าเสาทงค่ะ

ขณะที่กำลังเพื่อนๆจำนวนมากยืนเข้าแถวอยู่แบบนั้น
ทีนี้คุณผู้ชมน้องอายุสิบเอ็ดปีอยู่ปห้าเองนะ
เขาก็โชว์รอยแผลอย่างที่เห็นเนี่ยแบบนี้
เนี่ยเนี่ยคือถามว่าแล้วโดนอะไรบ้าง
บอกว่าผอบิดท้องห้าครั้ง
บิดหูสองครั้ง แล้วก็ทุบหลังอีกหลายครั้งเลย โอ้โฮ

นี่คืออยู่หน้าเสาทงมันเหมือนกับโดนประจาน
ถูกและนี่แหละคือสิ่งที่น้องพูดว่าน้องอับอายเป็นอย่างมาก
แล้วอย่างที่บอกว่าเด็กที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ

ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีเพื่อนที่ออกมาเล่าว่าโอ้โหรู้สึกกลัวนะ
เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผอโรงเรียนอะ
มีประวัติในลักษณะนี้คือเคยทำแบบนี้มาก่อน

คือถ้าเกิดเด็กพูดแบบนี้แปลว่าเด็กเห็นไงทีนี้
พ่อของน้องที่ถูกคุณครู
ถูกพอบิดท้องบิดหูเนี่ยนะคะ
คุณพ่อยอดชายบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบหน่อยเถอะ
ว่าเคยมีเด็กคนไหนที่โดนแบบนี้บ้าง
แล้วผมอยากให้ลูกผมเป็นเคสสุดท้ายเป็นคนสุดท้ายได้ไหม
แต่นี่ก็พาลูกไปแจ้งความกับตำรวจที่สพเมืองชายภูมิ
แล้วครอบครัวบอกว่าไม่เอาผอไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาขอโทษอะไรเลยเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น
มันกลายเป็นความรุนแรงคนอยู่ตั้งเยอะ
เด็กนักเรียนเห็นกันทั้งโรงเรียนอยากให้ตำรวจดำเนินการ
ถ้าเกิดผอจะมาขอโทษทำไมผอไม่คิดให้เยอะ

ลูกชายมาก่อนคือมากับเพื่อนเขา
ผมไปรับลูกสาวทีหลังลูกสาวก็พูดให้ฟังว่า น้อง
โดนครูทุบครูตีผมเอาไปทำยังไงเนอะ
เหลือทูบดอกเดียวไปไหว้ครู
พอวันวันไหว้ไม่เป็นไร
แต่วันที่สองครูไปบอกพอครูประจำชั้น
ไอ้เด็กก็ไม่รู้ความหมาย
ครูก็ไม่บอกแต่ที่แรก ก็เลยเรียกลูกผมมาหน้าเสาทง
ดึงแขนมาทั้งหยิกทั้งทุบหลังทั้งดึงหูครับ
คนร้องไห้ทั้งโรงเรียนแหละครับว่า โอ้โหคุณคือจริงถ้าเกิดเป็นแบบนี้
ต้องสอนเขาให้รู้ว่าทูบมันสำคัญยังไงนะ
ใช้ในพิธีไหว้ครูต้องเก็บไว้ให้ครบถ้าเหลือดอกเดียวมันเหมือนกับไหว้ศพไหว้ผี นะคะอะทีนี้เนี่ยคุณครูหน่อยไหมคุณครูประจำชั้นของน้องเขานะคะก็คือชื่อคุณครูสอน
เหมือนขุนทศคุณครูบอกแบบนี้ว่าเออวันนั้นน่ะก็มีการพูดสั่งสอนน้องเขาไปจริง
แล้วเขาบอกว่าคือก็คือบอกว่าแค่ทำเล่นเล่นแต่ว่าน้องเขาอะ
เหมือนมีท่าทีเยอะเยอะอะไรแบบเนี้ยครูก็เลยบอกว่าอะ
ก็เอาเรื่องนี้ไปบอกผอจริงแหละทีนี้ฟังทางผอบ้างไหม
ทางด้านของผอค่ะหรือว่านางพัฒนันพัฒนพุทธิเลิศ
ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแวงยอมรับนะบอกว่าอะ
มีการทำโทษน้องจริงค่ะด้วยการบิดพุงบิดหูแล้วก็ทุบหลัง
แต่ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี ทำลงไปเพราะต้องการให้นักเรียนทราบ ค่ะ
พิธีไหว้ครูเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์ควรจะเคารพแต่น้องกลับมีท่าทีหัว
เราะเยาะลองฟังเสียงผอหน่อยค่ะ ผอก็บอกว่าถ้าเธอทำแล้วก็ให้ไปกราบ
ขอโทษคุณครูนะคะไป ก็บอกนักเรียนให้ไปคุณครูสอนประกาย
ก็ยืนอยู่แต่ไม่ให้กราบลงเท้าค่ะพอว่ากราบสามครั้งอืม
ทีนี้ก็ไม่ได้กราบคุณครูสอนประกายค่ะก็กราบอยู่แต่ไม่ถึงกับแทบเท้า
พ่อครูสอนประกายก้มลงมานั่งอุ้มกอดเด็กไว้ค่ะก็มีคุณครูที่คอยห้ามไว้
ไม่ให้ผอตีเด็กเพราะว่ามันจะเป็นผลเสียกับผอก็มีคนห้ามอยู่ค่ะ
พอก็ไม่ได้ลงโทษ ถึงขั้นที่จะว่ารุนแรงเจ็บปวดนะคะก็
แต่ก็ลงมือจริงค่ะแต่ไม่ได้ว่ามีบาดแผล
มีอะไรที่จะต้องถึงขนาดช้ำข้างใน อ่านี่ฝั่งผอผอ.
บอกว่าไม่ได้มีบาดแผลไม่ได้รุนแรงไม่ได้น้องแบบไม่ได้มีรอยเจ็บช้ำแต่ที่เห็นน่ะมีนะ
ผอได้เห็นคลิปไหมอะ ไม่แน่ใจอะแต่อันนี้คือภาพเนี้ย
คือภาพรอยแผลที่เกิดขึ้นที่บริเวณท้องของน้องแล้วก็บริเวณใบหูของน้องนะคะ
คือมันมีบาดแผลจริงจริงอ่าหลังเกิดเหตุทางด้านของผอเองก็ไปที่บ้านของน้องค่ะ
จะไปขอโทษขอโทษพ่อแม่น้องผู้ปกครองแล้วค่ะแต่ทางบ้านน้องเขายืนยัน
ยังไงจะดำเนินคดีค่ะแล้วเขาบอกว่าแน่นอนว่าก็จะต้องมีการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะยังไงก็ไม่ยอมแน่นอนเรื่องนี้อืม